ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมบ่ายเมื่อวานนี้
แต่ประเด็นก็คือว่าแล้วมาตรการในการเยียวยาล่ะ
หลายคนก็ไม่พอใจเขามาโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์นะคะ
ซึ่งสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก็ออกมายืนยันนะคะว่า
ไม่ผิดกฎการบินค่ะ หากรับผิดชอบผู้โดยสารตามที่กำหนด
เที่ยวบินกรุงเทพเชียงใหม่ประสบปัญหาเครื่องบินล่าช้า
บอกว่าไม่ยอมรับมาตรการเยียวยาสายการบิน มาตรการเยียวยาของสายการบินทำแค่แจกคูปองอาหารแล้วก็ขอโทษ
อ้างถึงการป่วยของลูกเรือ เรื่องนี้เนี่ยผู้โดยสารเขาบอกว่า
มันเป็นการแสดงความรับผิดชอบของสายการบินที่ไม่ได้เพียงพอกับความเสียหายจากการเดินทางที่ล่าช้าเลย
มันเยอะมันเยอะเหมือนกันนะคะใช้เวลานานถ้าเกิดบางคนต้องต่อเครื่องล่ะ มันก็มีปัญหา อืม ครับ
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง นาวาอากาศโทสุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์
เปิดเผยค่ะว่าเที่ยวบินนี้เนี่ยมีกำหนดเวลาเดินทางบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ผู้โดยสารมีทั้งหมด สามร้อย คน แต่ว่าขึ้นบินไม่ได้
สาเหตุก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องป่วยค่ะ
ก็เลยต้องเสียเวลาในการจัดหาพนักงานมาบริการทดแทน
ต่อมาเที่ยวบินนี้จากบ่ายสามโมงครึ่งก็ได้ออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองจริงๆเนี่ยหกโมงเย็น
ล่าช้าของเที่ยวบินเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้
แต่ประเด็นก็คือสายการบินต้องดูแลผู้โดยสารตามขั้นตอนของประกาศกระทรวงคมนาคมค่ะ
ผู้โดยสารจะได้รับอาหารเครื่องดื่มและอุปกรณ์สื่อสารโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด
หากไม่ต้องการเดินทางต่อไปก็จะได้รับค่าโดยสารคืนเต็มจำนวน
ก็แสดงว่าเมื่อวานนี้อยู่ในข่ายของ
แต่บอกเขาหรือเปล่าว่าเขาสามารถที่จะไม่ไปได้ ได้ค่าโดยสารขึ้นจำนวน อ่านั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะส่วนกรณีที่สองถ้าล่าช้า๓๕ชั่วโมง
สิทธิ์เหมือนข้อหนึ่งทุกประการและสามารถเปลี่ยนแปลงเที่ยวบิน
หรือเลือกเดินทางในรูปแบบอื่นทดแทนได้
ข้อ สาม ค่ะ หนักกว่านั้นถ้าล่าช้าไป ห้าถึงหก ชั่วโมง
ได้รับสิทธิ์เหมือนกับข้อสองแต่ได้เพิ่มมาอีกคือค่าชดเชยหกร้อยบาท
ทันทีก่อนขึ้นเครื่องครับและถ้าหากล่าช้ามากกว่าหกชั่วโมง
ยกเลิกเที่ยวบินเนี่ยนะคะจะได้รับสิทธิ์เหมือนข้อสาม
และได้ค่าชดเชยเพิ่มเท่าตัวก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท และที่พัก หนึ่ง คืน อื